อนุภาพของความรักนะถึงเวลามันหาทางออกไม่ได้หรือยังไรนะครับ
หญิงสาวคนหนึ่งนี่ฮะนี่เธอเจ็บสาหัสนะครับ
เพราะว่ากินยาฆ่าตัวตายนะครับหลังจากที่แทงแฟนนุ่ม
ที่เป็นอดีตแฟนแล้วเสียชีวิตไปก่อนแล้วเธอก็พยายามกินยาฆ่าตัวตาย
กรีดข้อมือด้วยเห็นไหมฮะแต่ว่าอาการสาหัสนะครับ
ส่วนอีกคนนึงนี่คือเสียชีวิตแล้วเป็นอดีตแฟนนุ่มนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเนี่ยแหละฮะสอนอวัดพระยาไกรไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังจากมีคนแจ้งนะครับห้องพักแห่งนี้อยู่ในแมนชั่นแห่งหนึ่ง
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่าในเวทอายุสามสิบห้าเป็นชาวร้อยเอ็ดนะครับ
มีบาดแผลถูกแทงเข้าหน้าอกข้างซ้ายหนึ่งแผล
ส่วนผู้หญิงที่อยู่ใกล้นะครับอายุสามสิบสองเป็นชาวขอนแก่น
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนอนหายใจรวยรินอยู่นะครับ
น้ำลายฟูมปากมีแผลกรีดข้อมือซ้ายนะครับ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการยังสาหัสนะฮะ
แต่ก็ต้องอายัดตัวไว้ก่อนนะฮะเรื่องของทางคดีนะครับ
ข้างลำตัวของหญิงสาวคนเจ็บเนี่ยมีมีดทำครัวตกอยู่สองเล่ม
ยาแก้ปวดแผงหนึ่งขวดน้ำขวดหนึ่งกระบอกฉีดน้ำอีกหนึ่งขวด
แล้วก็มีคราบสีเหลืองอยู่ที่พื้นด้วยนะฮะนี่คือหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
ญาติของฝ่ายชายผู้ตายเนี่ยบอกว่าผู้ตายเขาเป็นผู้จัดการร้านอาหารอินเดียอยู่ย่านศรีลม
ส่วนฝ่ายหญิงเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์อยู่ร้านทำฟันแถวถนนเจริญราช
ทั้งคู่คบกันได้สักปีเสร็จแล้วเลิกกันไปช่วงโควิดสิบเก้า
ที่เลิกเนี่ยอันนี้ญาติฝ่ายชายบอกนะ เลิกเพราะฝ่ายหญิงเนี่ยเขาไปมีคนใหม่
แต่ก็ยังไม่ยอมตัดขาดเลิกกับฝ่ายชายพอฝ่ายชายจะเลิกเคยประชดถึงขั้นกินยาฆ่าตัวตายมาแล้ว
สุดท้ายต้องแยกกันอยู่แต่ว่าฝ่ายผู้ชายเนี่ยฝ่ายผู้ตายเนี่ยเขาก็ยังโทรติดต่อ
ถามความเป็นอยู่อยู่ตลอด กระทั่งล่าสุดเนี่ยนะฮะ ฝ่ายหญิงเนี่ยที่เขาก็ยังมาหาอยู่บ่อย ค่ะ
ไม่ได้มาอยู่อะไรด้วยกันแล้วเนี่ยนะฝ่ายหญิงเนี่ยเขาทราบข่าวว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาก็มีแฟนใหม่แล้ว
มั่นจะหมายกันแล้วก็บอกให้ฝ่ายหญิงรู้เรื่องเรามีแฟนใหม่เราจะมั่นหมายแล้วจริงนะ
ค่ะแต่คุณผู้ชมแต่กลายเป็นว่าเมื่อสองวันก่อนนะคะฝ่ายหญิงไปบอกกับฝ่ายชายว่า เนี่ยท้องเดือนหนึ่ง
จะให้รับผิดชอบด้วยโอ้โหแต่ฝ่ายชายฝ่ายผู้ตายเขาก็ปฏิเสธญาติก็เลยบอกว่างั้นคุยกันก่อนไหมค่อยคุยกัน
จนมาวันนี้ค่ะฝ่ายหญิงส่งไลน์ไปบอกญาติพี่น้องไปบอกคนสนิทว่าฆ่าฝ่ายชายตายแล้วนะ โอ้โห
แล้วเดี๋ยวจะฆ่าตัวตายตามนะแล้วบอกที่เก็บทรัพย์สินอะไรทุกอย่างโอ้โหทุกคนรู้ข่าวก็รีบไปหาที่พัก
ก็ทีนี้ค่ะไม่เจอนะคะก็ไล่ถามทางฝ่ายชายจนรู้ว่า อยู่ที่เนี่ยอยู่ในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ก็พากันมาดู ห้องล็อกค่ะ คนดูแลแมนชั่นก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวจะใช้กุญแจสำรองไขเข้าไป
พอไขเข้าไปโอ้โหเห็นว่าทั้งคู่ก็นอนอยู่ในห้องอะค่ะ
ก็กลับมาเขาบอกว่าเขาก็ทางผู้หญิงก็มีคนใหม่ผู้ชาย
ท้องไหมแต่ที่เขาให้ดูก็คือมันขึ้นสองขีด
แต่เราก็ไม่มั่นใจเพราะเขาก็บอกว่ามันยังไม่ครบเดือนไม่เต็มเดือนดี

ก็บอกว่าเออมีปัญหาก็คุยกัน
คือปกติเราก็บอกให้ทุกอย่างมันมีทางแก้ไข
ให้ค่อยคุยกันคุยกันกับผู้หญิงซะ
แต่ว่าผู้หญิงเหมือนเตรียมทุกอย่างไว้แล้วเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย ตำรวจสนวัดพระยาไกรก็เลยบอกว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของความรักความหึงหวงปัญหาส่วนตัวในลักษณะที่เราเล่าไปเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าฝ่ายหญิงก็ยังอาการหนักอยู่ ก็ต้องอายัดตัวเอาไว้ก่อน ก็จะต้องว่ากันทีหลังเรื่องของการดำเนินคดีฆ่าฝ่ายชายนะคะ ครับอืมครับ ครับ